ที่มีการเผชิญหน้ากันระหว่างสองกลุ่มนะคะ
ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเมื่อวานนี้ค่ะ
ทำให้วันนี้ก็มีการแจ้งความดำเนินคดีกันเพิ่มเติม
คือเมื่อวานนี้เนี่ยที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
มีกลุ่มภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบัน

คือเขาจัดกิจกรรมกันตอนบ่ายสอง
ที่ลานหน้าพ่อขุนมหาวิทยาลัยรามคำแหง
กลุ่มแนวร่วมรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย
ก็จัดกิจกรรมในบริเวณเดียวกันช่วงห้าโมงเย็น
ทีนี้ค่ะพอเครือข่ายรามคำแหงไปถึง
ก็เห็นว่ายังมีการชุมนุมของเครือข่ายปกป้องสถาบันอยู่
แล้วก็มีการตะโกนโหร้องขับไล่กันเกิดขึ้นนะคะ
ก็เลยต้องมีการย้ายพื้นที่กันไป
ที่หน้าสำนักงานอธิการบดีห่างออกไปสองร้อยเมตร
ก็มีการตั้งเครื่องกระจายเสียงปลาใส
ทีนี้ค่ะมันก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นมีการปะทะกันอย่างที่เห็น
ค่ะ คือมีคนที่ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
เขาลงบันทึกประจำวันเอาไว้กับตำรวจสนหัวหมาก
ข้อหาทำร้ายร่างกายทำให้บาดเจ็บและเสียทรัพย์
พูดจาดูหมินทำให้เกิดความเสื่อมเสีย

เขาบอกว่าเขาก็ไปตรวจร่างกายกันที่โรงพยาบาล
แล้วก็เข้าแจ้งความเพิ่มเติมกันอีกครั้งช่วงบ่ายวันนี้นะคะ
ทางโซเชียลอะค่ะก็นำคลิปหลักฐานเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างสองฝ่าย
เป็นนาทีที่น้องแบม นักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงชั้นปีที่หนึ่ง
ถูกลำโพงขนาดใหญ่ทุ่มใส่ค่ะดูตามภาพนะคะ
นี่ค่ะคือมีคนทุ่มลำโพงไป

จนบาดเจ็บขาต้องเข้าเฝือกนะคะเนี่ยค่ะ

ทุ่มไป เดี๋ยวรอดูนะคะ
นี่จังหวะนี้ค่ะ ครับ

ล่าสุดช่วงบ่ายสามโมงที่ผ่านมาน้องแบมค่ะนางสาวธิติมาบุตรดีอายุสิบเก้า
เป็นสมาชิกกลุ่มเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย
ก็เลยไปแจ้งความที่สนหัวหมากนะคะ
บอกว่าถูกภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบัน
ทำร้ายร่างกายด้วยการใช้ลำโพงทุ่มใส่
ตอนที่เป็นพิธีกรอยู่บนหลังรถกระบะ
เท้าซ้ายฉีกใส่เฝือกอย่างที่เห็น

ไปที่โรงพักก็ต้องให้คนอุ้มขึ้นไป
แบมก็บอกว่าแม้ว่าจะเห็นต่างทางการเมือง
แต่กลุ่มภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบัน

ควรจะมีวุฒิภาวะควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่านี้
ยืนยันว่าทางกลุ่มไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มต้นยั่วยุ
แต่ว่าทางภาคีเครือข่ายเป็นฝ่ายวิ่งเข้ามา
แล้วก็ทำร้ายหลายคนเลย
กรณีที่มีการนำภาพเยาวชนชายอายุ สิบห้า
แถลงข่าวว่าเป็นผู้จุดชนวนในครั้งนี้
ที่กอรชนำภาพไปนะคะ

สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้มีการยั่วยุอะไรทั้งสิ้น
พวกเราก็เลยย้ายจากร้านพ่อขุนนะคะ
มาหน้าตึกอธิการบดีแทนอย่างที่ทุกคนเห็น
หนูก็ขอร้องหนูก็ขอร้องพี่เขาเลยว่าเออ
เนี่ยเรามาอยากสันตินะเราไม่ประทะนะคะ

ตอนนั้นที่เรากำลังจับไมค์พูดอยู่
เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องสถาบันเลย
น้องมัธยมคนแรกที่ขึ้นมาปลาใส
ก็ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องสถาบันเลย
เรากล้าพูดว่าเราไม่ได้จาบจ้วงหรือ
ที่ยั่วยุก่อนโดยน้องมัธยมคนหนึ่งไปยืนเดินชูสามนิ้ว

ตัวของน้องมัธยมคนนั้น
ว่าจริงแล้วเนี่ยเด็กวุฒิภาวะมันก็ยังไม่ได้มากพอเท่ากับคนที่เป็นผู้ใหญ่
เพราะฉะนั้นอะไรที่มัน บอกกันได้หรืออะไรกันได้หรือว่าจริงแล้วคนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ย
โดยส่วนตัวแล้ววุฒิภาวะมันต้องมากกว่าเด็ก เพราะฉะนั้นการที่คุณวิ่งมาแล้วก็มาทำกับพวกเราอย่างนี้เป็นอะไรที่มันไม่ถูกต้องแล้วก็โหดร้ายมากๆ
หนูที่อยู่ข้างบนตรงนั้นก็อย่างที่พี่เห็น ทุกคนก็พยายามที่จะทำลายลำโพงพยายามจะดึงคนที่อยู่บนรถลงมา
จริงหนูไม่รู้ว่าเมื่อวานหนูจะโดนอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าที่พวกหนูรอดได้ก็เป็นเพราะพวกพี่ๆนักข่าวที่ถือกล้องส่วนหนึ่งอะค่ะกันอีกทีนึงเพื่อกำลังจะเก็บภาพ
หนูจำได้ว่าเมื่อวานอะกล้องก็เยอะมากอย่างนี้ค่ะมันอยู่รอบคันเลยมันเหมือนช่วยเซฟหนูอีกชั้นหนึ่ง
วันนี้ได้แถลงข่าวนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยเป็นการแถลงข่าวกรณีเหตุปะทะกันของผู้ชุมนุมที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเมื่อวานนี้
แล้วก็ที่ปรากฏภาพกลุ่มเครือข่ายปกป้องสถาบันไปทำร้ายร่างกาย
เครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย
โคศกกอรช วันนี้ได้นำคลิปบอกว่าเป็นคลิปอีกมุมหนึ่งที่เป็นเหตุการณ์ก่อนปะทะทำร้ายร่างกาย
ให้มาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนเดี๋ยวดูนะฮะที่ทางตำรวจเอามาแถลงวันนี้นะครับ
ให้มันรู้ว่ามึงเป็นหมารับใช้พวกมัน มารับใช้ มารับใช้ มารับใช้มารับ
นี่เป็นคลิปที่ทางกอรชนำมาแถลงวันนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่รามคำแหงเมื่อวานนี้นะครับ
โศกกอรชบอกว่านี่คือ
คือเหตุการณ์ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ปะทะกันที่กลุ่ม
ปกป้องสถาบันเนี่ยเขาเข้าไปหา
โคศกรรชาวันนี้ได้นำคลิปบอกว่าเป็นคลิปที่ทางตำรวจเอามาแถลงวันนี้นะครับ
เพื่อประชาธิปไตยนะครับ
ก็เป็นเพราะว่ามีอีกฝั่งหนึ่งที่
เป็นกลุ่มราศดรหกสามที่เป็นนักเรียน
โคศกรรชาวันนี้ได้นำคลิปบอกว่าเป็นคลิปที่ทางตำรวจเอามาแถลงวันนี้นะครับ
คายใส่เขาก่อน แต่ตำรวจก็บอกว่าที่มา
แถลงแล้วเอาคลิปมาให้ดูไม่ได้หมาย

ว่าฝ่ายใดผิดฝ่ายใดถูกมากกว่ากัน แต่ใน
เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเห็นได้ชัดว่าหากไม่มี
ยั่วยุด้วยถ้อยคำหยาบคายตั้งแต่แรก
ก็อาจไม่มีเหตุการณ์ต่อเนื่อง
จนนำมาสู่การทะเลาะวิวาส อืม
ตำรวจบอกว่าหากจะถามว่าฝ่ายใดผิดมาก
กว่ากัน ก็แน่นอนว่าต้องเป็นฝ่ายที่ใช้กำลังทำร้ายร่างกาย
ก่อน ก็ต้องถูกดำเนินคดีไปตามกฎหมายแต่ก็อยาก
เตือนสติทุกฝ่ายว่าขอให้ถอยคนละก้าว แล้วก็เคารพ
สิทธิซึ่งกันและกันแล้วเหตุการณ์ความรุนแรง
ก็จะไม่เกิดขึ้น ในเหตุการณ์นี้
ห้ามให้เกิดการยั่วยุ ด้วย วาจาถ้อยคำที่รุนแรง
ด่าทอกันตั้งแต่แรก ก็คงจะไม่ต่อเนื่องไปจนถึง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
แต่ตำรวจก็บอกว่าที่มาแถลงแล้วเอาคลิปมาให้ดูไม่ได้หมายความว่าจะสื่อสารไปยังประชาชนว่าฝ่ายใดผิดฝ่ายใดถูกมากกว่ากัน

วันนี้ทั้งสองฝั่งความผิดมากหน่อยก็คงจะเป็นฝั่งกลุ่มและร่วมเทือนกลุ่มสถาบันที่เข้าไปทำร้ายร่างกายเขา

แล้วว่าทางกลุ่มราชดรเอกล้องที่ถูกทำร้ายก็ได้ไปแจ้งความมืดในคดีกันเรียบร้อยแล้ว
แต่เราใจอยากจะเตือนสติ่นทุกท่านว่ารับข้อมูลของสาหรรณ์ความสำคัญที่ต้องรับข้อมูลทั้งสองฝั่ง
เหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน

โดยเฉพาะทางฝั่งของกลุ่มปกป้องสถาบันที่เข้าไปหาเขาแล้วก็มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นเนี่ยนะครับทุกผู้ชม
วันนี้นะครับหนึ่งในกลุ่มนี้นะครับก็คือนายธินกรปลอดภัยหรือว่าเอกนะครับ
ซึ่งตอนหลังก็มีคนบอกว่าเขาเป็นคณะทำงานของนายถาวรเสนเนียมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
สสพักประชาธิปัตย์ซึ่งเขาก็ยอมรับกันแล้วว่าเป็นจริงนะครับ
ที่ทำลงไปเนี่ยเพราะเขาจะไม่ยอมให้ใครที่คิดล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์
มาใช้พื้นที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงของเขาซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยของบุรพกษัตริย์
คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชมาใช้ในการกระทำแบบนี้
แล้วก็ไม่เคยคิดขัดขวางการชุมนุมของใคร
แค่อยากจะฝากถึงน้องทุกคนว่าอย่าตกเป็นเครื่องมือของใคร
ในการทำลายสถาบันหลักของชาติอันนี้เขาชี้แจง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะค่ะ
หลังจากนั้นนะครับนายธินกรพร้อมด้วย เพื่อนอีกคนนึงคือ
นายพานสุวรรณณแก้ว ได้มา พูดในรายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญ ทางไทยรัฐทีวีนะฮะ
ซึ่งคุณจอมขวัญก็ได้คุยกับอีกฝั่งหนึ่งด้วยที่เป็นสิทธิ์เก่ารามคำแหงเหมือนกัน
เขาบอกว่า ฝั่งของเขาเนี่ยก่อนเกิดเหตุการณ์ปะทะ
ได้ใช้วิธีเจรจาแบบก่อนแล้วแบบรุ่นพี่รุ่นน้องมราม
กับรุ่นน้องที่เป็นอดีตนักศึกษาที่เขาไปเปิดเวทีอยู่บนรถน่ะ
บอกว่าเออยังไงเนี่ย
ถ้าจะพูดถึงเรื่องของปฏิรูปสถาบันอะไรพวกนี้เนี่ย
ขอให้เปลี่ยนวันชุมนุมเปลี่ยนสถานที่อะไรก่อนไหม

เดี๋ยวมันจะชนกันเพราะว่ากลุ่มทางเสื้อเหลืองปกป้องสถาบันก็มา

ว่าเปลี่ยนวันไหมเดี๋ยวจะชนกับอีกฝั่งนึง
แต่ขณะเกิดเหตุเนี่ย เขาเพียงต้องการเดินไปพบแกนนำของอีกฝั่งหนึ่ง
ที่เป็นรุ่นน้องว่าขอให้หยุดนะครับ
ขอให้หยุดเรื่องการปราศัยเกี่ยวกับสถาบันนะครับ
ควรจะหลีกเลี่ยงไม่ควรใช้สถานที่ที่นี่
แต่ระหว่างทางที่เดินไปจะถามเนี่ยเขาบอกว่าเขาถูกยั่วยุก่อน
ยั่วยุก่อนโดยภาพเหมือนที่ทางกอรชเอามาให้ดู
พวกเราเนี่ยต้องการที่จะเดินผมเนี่ยต้องการที่จะเดินไปถาม
พอ มีเจ้าหน้าที่บอกว่าน้องที่มานี่ก็เป็นรุ่นพี่ในราม
ที่พาพวกน้องน้องมาผมต้องการจะเดินไปถามเฮ้ยน้อง
เองจบรามคำแหงนะเองเรียนรามคำแหงเหมือนพี่เนี่ย

บันเอามหาลัยรามคำแหงเนี่ย มาด่าในหลวงเพื่ออะไร
นำในการที่พาน้องนักศึกษามา นัทพงศ์
ภาพที่เห็นนี้นี่นี่นี่คือภาพตอนหลังแล้วพอผมเดินไปสักระยะหนึ่งครับ
แล้วเนี่ยครับสิ่งที่ผมว่าเด็กรามเนี่ยมันต้องไม่ควรทำ
อยู่มาอยู่พี่อย่ามาทำร้ายนักเรียนอย่าทำร้ายนักศึกษา

คุณจรนะครับว่าถ้าสมมุติว่า

ระหว่างขึ้นพูดปลาใส
ก็ส่งเด็กนักเรียน

มาเพื่อชูสามนิ้วใส่พวกเรา

ไปหาเขาที่รถกระบะเนี่ยเพราะว่า

ผมต้องการไปหาน้องรามกำแหง

ผมจะไปถามมันว่าเพราะเสียดายน้อง
ที่มึงถึงมาด่าเจ้าด่านายหลวงเนี่ย

ทีนี้ค่ะมาดูความเคลื่อนไหวเช้าวันนี้กันต่อนะคะ
ที่สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ
นักศึกษาตัวแทนเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย
และกลุ่มลูกพ่อขุนโค้นล้มพระเด็จการ

ถึงนายวุฒิศักดิ์ลาบเจริญทรัพย์
รักษาการอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ
คืออยากจะขอคำตอบจากคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย
จากเหตุการณ์ที่กลุ่มภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบัน
นำกำลังไปทำร้ายกลุ่มนักศึกษา
ที่หน้าตึกอธิการบดีที่เกิดขึ้นเมื่อวาน
ยื่นหนังสือในลักษณะดังกล่าว
เครือข่ายรามคำแหงตั้งคำถามและเรียกร้องเอาไว้ สาม ข้อแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
เหตุใดมหาวิทยาลัยปล่อยให้มีการทำร้ายร่างกายนักศึกษาเกิดขึ้น
เหตุใดมหาวิทยาลัยถึงได้ไล่นักศึกษาออกจากมหาวิทยาลัย
และปล่อยให้ผู้ทำร้ายนักศึกษาใช้พื้นที่มหาวิทยาลัย
ขอให้มีการดำเนินคดีกับผู้ที่ก่อความไม่สงบในมหาวิทยาลัย
และให้ความเป็นธรรมกับนักศึกษาสูงสุดค่ะ
นี่คือสามข้อเรียกร้องแล้วก็เป็นลักษณะของการตั้งคำถามด้วยนะคะ
นางสาวทิพย์อับศรแก้วมณีแก่นนำกลุ่มลูกพ่อขุนโค่นล้มเผด็จการบอกว่า
กลุ่มของตัวเองกับกลุ่มแนวร่วมเนี่ยค่ะได้แจ้งต่อมหาวิทยาลัย
เพื่อขออนุญาตจัดกิจกรรมไปแล้ว
ซึ่งเดิมทีเนี่ยกิจกรรมของกลุ่มจะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม
แต่ทางมหาวิทยาลัยติดกิจกรรมเลือกตั้งภายในมหาวิทยาลัย
ก็เลยเลื่อนการจัดกิจกรรมมาเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม
แล้วก็มารู้ทีหลังค่ะว่ากลุ่มภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบัน
ก็มาจัดกิจกรรมวันเดียวกัน
เหมือนกับว่าไม่แน่ใจว่าต้องการจะเผชิญหน้ากันหรือเปล่า
และทำไมมหาวิทยาลัยปล่อยให้กลุ่มคนเสื้อสีเหลือง
มาใช้พื้นที่ของมหาวิทยาลัยแล้วก็ทำร้ายนักศึกษา

พฤติกรรมของกลุ่มคนที่สวมใส่เสื้อสีเหลือง
คล้ายกับว่ามีการรวมตัวกันเพื่อสร้างสถานการณ์ให้เกิดความรุนแรง
นางสาวทิพย์อับศรบอกว่าทางกลุ่มขอประนามการกระทำดังกล่าว
เพราะสถานที่ที่เป็นสถานศึกษา
ควรเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยของนักศึกษา
ไม่ใช่ที่ปลอดนักศึกษา
ที่นี่ไม่ใช่สถานที่ให้กลุ่มคนบางกลุ่มมาใช้ทำร้ายนักศึกษานะคะ
นางสาวทิพย์อับศรแก่นนำของกลุ่มบอกแบบนี้

ตอบข้อสงสัยที่ยื่นไปสามข้อสามเรื่องอะค่ะ

ก็จะมีการรวมตัวกันของกลุ่มนักศึกษา
เพื่อทวงถามคำตอบค่ะ

เรายอมขยับมาอยู่ที่ลานสวป

เราอยากให้ทางมหาวิทยาลัยพิจารณาค่ะว่า
มันควรหรือเปล่ากับการที่ให้กลุ่มนั้นเข้ามา

ถ้าไม่ได้คำตอบอย่างไร

บอกว่าพวกเราสร้างความไม่สงบเองหรือเปล่า

นี่นะคะเขาก็เลยมองว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ

มีการพูดให้กำลังใจกันแล้วนะคะภายในกลุ่ม

ว่าตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น

แล้วก็กล้ารวมตัวกันมากขึ้นกว่าเดิมซะด้วยซ้ำนะคะ

ผู้บริหารของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ
วันนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิศักดิ์ลาบเจริญทรัพย์
รักษาการอธิการบดีของรามคำแหงนะครับ

แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
แล้วก็บอกว่าทางมหาวิทยาลัยเป็นห่วงสวัสดิภาพของนักศึกษาที่บาดเจ็บ
มหาวิทยาลัยรามคำแหงขอประนามกลุ่มผู้ชุมนุมที่ใช้ความรุนแรง
จนทำให้มีนักศึกษาบาดเจ็บไปหลายคน
และจะขอตรวจสอบรวบรวมหลักฐานให้แน่ชัดว่ากลุ่มไหนเป็นฝ่ายเริ่มก่อน
จากนั้นก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายทันทีโดยไม่มีข้อยกเว้น
และจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริง

หากพบว่ามีบุคลากรของมหาวิทยาลัยเข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เมื่อวานนี้ด้วย
รักษาการอธิการบดีของมหาวิทยาลัยรามคำแหงชี้แจงนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุการณ์เมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะ ที่ไปตีกันเนี่ยนะครับ ได้เจรจากับทั้งสองกลุ่มแล้ว
เพราะเกรงว่าจะเกิดการเผชิญหน้ากันเกิดขึ้น
ตอนนั้นทั้งสองฝ่ายก็ตกลงให้ความร่วมมือกันอย่างดี

แล้วทางมหาวิทยาลัยก็ได้ประสานไปยังสอนอหัวหมากให้จัดกำลังตำรวจมาช่วยดูแลความปลอดภัยให้
แต่สุดท้ายกลุ่มภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบันก็ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้
นี่ท่านอาจารย์วุฒิศักดิ์บอกเลยนะฮะ
ทางมหาวิทยาลัยนะครับก็เลยออกแถลงการทั้งหมดมาหกข้อนะครับวันนี้นะครับ
ก็คือหนึ่งรามคำแหงไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงในการแสดงออกทางการเมืองและขอตำหนิบุคคลที่ใช้ความรุนแรง
สองจุดยืนก็คือเป็นมหาวิทยาลัยของประชาชนไม่ปิดกั้นในการแสดงออกของนักศึกษา
สาม ขอให้ทุกฝ่ายยึดมั่นในหลักสันติวิธีและเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเคารพและจัดกิจกรรมภายใต้กรอบของกฎหมาย
สี่ มหาวิทยาลัยรามคำแหงพร้อมให้การช่วยเหลือด้านกฎหมายแก่ผู้ได้รับบาดเจ็บ
ห้า จะตั้งจะแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นหากพบว่ามีบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยไปเกี่ยวข้องกับความรุนแรงจะดำเนินการทางวินัยอย่างเคร่งครัด
แล้วก็ข้อหกนะครับทางมหาวิทยาลัยรามคำแหงมีความห่วงใยในสถานการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้น
ขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายมีความอดกลั้นยึดมั่นในหลักสันติวิธีเคารพซึ่งกันและกันในความคิดเห็นที่แตกต่างกันของประชาชน
ส่วนที่ มีกลุ่ม เด็กๆเยาวชน มายื่นกรอบเวลาข้อเรียกร้องของนักศึกษาเนี่ยนะฮะที่ขอเวลาเจ็ดวันให้เวลาเจ็ดวัน นะฮะให้รามคำแหงไปตรวจสอบจัดการเรื่องนี้ ค่ะ
ทางมหาวิทยาลัยชี้แจงว่าจะดำเนินการให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ขอร้องว่าหากใครมีหลักฐานเมื่อวานนี้ กลุ่มบุคคลที่ทำร้ายร่างกายใครก่อนอะไรแบบไหนยังไงขอให้ส่งข้อมูลมาให้ทางรามคำแหงด้วย แล้วก็ขอแสดงความเป็นห่วงไปยังคนเจ็บทุกคน หากรักษาตัวอยู่ที่ไหนเดี๋ยวทางผู้บริหารของมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยจะส่งคนไปเยี่ยม

นะครับ ขอยืนยันว่าทางรามคำแหงเป็นมหาวิทยาลัยเปิด มีผู้คนเข้ามาเรียนหลากหลายช่วงอายุ หลักการขออนุญาตจัดกิจกรรมนั้นก็คือ ไม่ว่าจะเป็นศิษย์เก่าหรือศิษย์ปัจจุบัน
สามารถทำเรื่องขอใช้พื้นที่ได้เหมือนกัน
แต่ถ้าจะให้ถูกหลักขั้นตอนก็คือกลุ่มผู้จัดกิจกรรม
เมื่อขอมาแล้วต้องรอหนังสืออนุมัติของทางมหาวิทยาลัยก่อนนะฮะ

วันนี้ทางรามคำแหงผู้บริหารเขาก็ขอชี้แจงหน่อยครับ